นะคะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงนักคอมเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ยังคิดถึงนักคอมอยู่ถึงว่าจากไปแล้วครบสองเดือน
แต่ว่าผลงานปัจจุบันนี้เรายังตามดูอยู่เลยอะ แล้วผลงานแต่ละอย่างเนี่ยคือสนุกมากๆนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคุณภาพด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดนะคะผลงานของนครเนี่ยได้รับรางวัลด้วยค่ะ
เป็นที่น่าชื่นชมจริงเป็นรางวัลระดับนานาชาติด้วยนะผลงานชิ้นนี้แหละคุณผู้ชม
เป็นผลงานโฆษณาของสถาบันทางการเงินแห่งหนึ่งค่ะนักคอมเนี่ยอยู่ใน character สวมมาสคอตเป็นจิ้งจกค่ะ
แล้วก็มีคุณไอ้นพัชรีลูกสาวนครนี่แหละได้นำข้อความสนทนาของทีมงานที่มาแจ้งข่าวดีนี้ค่ะ
ใจไว้ให้แฟนๆมากมายเลย บันเทิงไทยรัฐค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักคอมด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานผลงานชิ้นนี้ด้วยค่ะ ที่ผลิตผลงานชิ้นนี้มาด้วย